คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องสภาพอากาศหนาวกรมอุตุ
ก็มีการเตือนช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าธันวาคมนี้
พื้นที่ตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานจะหนาวถึงหนาวจัด
ถ้ายอดดอยยอดภูจะหนาวจัดถึงมีน้ำค้างแข็ง
เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าลำปางหนาวมากเนี่ยมันหนาวขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ
บรรยากาศที่ลำปางค่ะคุณผู้ชมนี่คือทะเลหมอกยามเช้า
สวยมาก ใช่ค่ะจุดชมวิวม่อนหินไหล
เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของลำปางนะคะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเนี่ย
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติ แล้วก็อยากสูดอากาศหนาวๆเย็นๆในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้
นอกจากจะได้ชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
นักท่องเที่ยวขึ้นไปตรงนี้นะคุณทัศนัยคุณอรัชพร
มองวิวแบบโดยรอบอำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองปานได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ
และจุดชมวิวม่อนหินม่อนหินไหลเนี่ยนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่ม
อยู่ห่างจากชุมชนบ้านแป้นประมาณนักสามกิโลเมตร
เมื่อไปถึงที่บริเวณลานจอดรถแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จอดรถไว้
แล้วต้องเดินเท้านะไปชมที่จุดชมวิวแห่งนี้ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาที
จุดหมายปลายทางคือตรงนี้ค่ะมันสวยงามก็จริงแต่ไอ้พวกประสบการณ์
หรือว่าสิ่งที่มันได้ระหว่างทางนี้มันก็มีค่ามากเหมือนกันเนาะ

รับแสงตามลานวัดเนี่ยนะคะตามกำแพงบ้างหลังคาศาลาการประเรียนบ้าง
ชาวบ้านเขาเห็นเจ้าจ๋อมาตากแดดกันแบบนี้
ก็หาแมลงหาเห็บกันก็เล่นสนกันตามภาษานี้
เราให้ดูลิงเขาก็หนาวเหมือนกันนะแต่เขาก็พยายามหากิจกรรมทำ
แก้หนาวแก้หนาวเอ็นดู